พี่ เริ่มต้นจากเที่ยวไหนอะ

ประดังกันตังสงขา ตึงตึงตึงตึง

เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว

หมดอะ เออ

มันกว่า มีจังหวัดอะไรบ้าง

สมิลา เออไป

แต่จริง ๆ แล้วก่อนจะออกที่อยุธยา

รังสิตดอนเมือง ไม่เอาขอไปอำเภอดีกว่า

ใช่ ไม่มีอำเภอเหรอ ไม่มีอำเภอ

เดี๋ยวนะถามพี่นุ้ยนิดนึงเวลาพี่บอลเรียกพี่นุ้ยไป
มีความสุขเพราะว่าได้มาอยู่กับกลุ่มน้องๆแล้ว

ต่างประเทศเราไปที่ไหนบ้างต่างประเทศ ต่างประเทศเริ่มต้นจากเยอรมัน เฮ้ย เยอรมันแล้วก็ เย

ไปเลยไปเอาไป สวีเดนสิงคโปร์ สวีเดนสิงคโปร์ ฮะ มัน
ยังไงนะ รังสิตดอนเมืองสะพานหรือสะพานใหม่วะ ผมใช่ในประเทศอะเด็กผมไม่ค่อยไปต่างประเทศ เอ้ยต่างประเทศ นี่ ต่างประ

ถ้าพวกพี่ไม่เล่นตลกพวกเองไม่ได้สอบ

คุณยายลูกคุณยายไปปล้นรถขนเงินน่ะ

ใช่

ขอนั่งพักหน่อยนะลูก หน่อยนะลูก แล้ว อาจารย์

มามาใส่พักตรงนี้หน่อย

นี่เขาขายของไม่ใช่มูลนิธิ
รู้แล้วยายอยู่บ้านไม่ร้อน
จะให้เปิดพัดลมค่าไฟมันก็แพง

จะมาอาศัยแอร์ที่นี่พักผ่อนหน่อย

ทำไม สร้อยคอทองเทิงเต็มไปหมดเลย
ของปลอมลูก ของปลอมพี่
ของปลอม งั้นให้ผม เออ เฮ้ยใจเย็นๆ
แกรีบร้อน มาทำไมยาย
ยายมาขายของ มาขายในร้านเนี่ยเหรอ?
ใช่เอางี้ไหมถ้ายายขายได้เท่าไหร่ยายแบ่งเปอร์เซ็นต์ให้

ผมได้เจ็ดสิบ เองก็ไปแค่สามสิบยายมีของเอามาเจ็ดสิบ

จะได้แบ่งเท่ากัน เออเอ็งก็แบ่งคนละสิบบาทเนี่ย
ขายนานไหม ไม่นานแป๊บเดียวยายก็ไป
มาแล้ว เฮ้ย
ไอ้อ่าง ไม่ใช่พี่

ยายที่หน้าร้าน เออ
ห้องน้ำอยู่นู่น ห้องน้ำอยู่นู่น

เอาไปเลยครับห้าบาทฮะ ห้าบาทเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จะไปไหน เข้าห้องน้ำไงฉี่ไง
เอา

ไม่เออปวดฉี่ ไม่อือไหนสภาพนี้นี่
ออกมาเสมอเนื้อแล้วใช่ไหม

ลูกอมนะแต่พ่อแม่อย่าอมนะอมได้เฉพาะลูก

ผ่นใหญ่ห้าบาท แผ่นเล็กสิบบาท อ่าแผ่นเล็กอะ แล้วแผ่นใหญ่
ดเลยแต่แผ่นเล็ก เอามาแผ่นหนึ่งครับ เอาแผ่นหนาหรือแผ่นบาง
แผ่นหนาๆครับ ฮะ เอาแผ่นหนาๆนะ ใส่นมไหมไม่ใช่โรตีทุย เอาทิชชู่ฮะ เอาแผ่นหนานะ
ผ่นหนาแผ่นหนาเลย เอาหนา สามจุดสาม หรือ ห้าจุดห้า ห้าจุดห้า เอาพิเศษหรือธรรมดา ใส่ไข่หรือใส่ลูก ห้าจุดห้า ธรรมดา
อีกนานไม่กว่าจะขาย เอามาแผ่นหนึ่งยายไม่ไหวแล้ว

ฮะโลกมันถึงได้ร้อนขนาดนี้

หน้าแตกเหรอ เออแต

เอาแผ่นเดียวไม่พอยายมีแผ่นเดียว

เดี๋ยว อันนี้สกอตเอ็กตร้าครับผม ฮะ

อันนี้ถูกสุด เฮ้ย อันนี้ถูก ไปกัน
ดี๋ยวก่อนพี่แล้วสรุปเอ่อ
ระดาษชำระ อันนี้แพงกว่า เดี๋ยวเอาไอ้หน่อยไอ้ชอบตอน อันนี้ถูกสุดอันนี้ถูกสุด อันนี้ถูก เดี๋ยวครับพี่
แล้วสรุปกระดาษชำระสก๊อตเนี่ย
ไหนราคาถูกที่สุดครับ ทิชชู่

และนี่คือคำถามข้อแรกของคุณ
ป๊อปจะรู้คำตอบหรือไม่ช่วงหน้ามาดูกัน